ส่วนในช่วงนี้นะครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่เกิดขึ้นในบ้านเรากันบ้างครับ
ดรกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมสอนกีฬาภาคฤดูร้อน
ซัมเมอร์นี้มีมากกว่ากีฬาประจำปี สองพันห้าร้อย
โดยมี สิบแปด ชนิดกีฬาเปิดสอนให้กับเยาวชนนะครับ
ประกอบไปด้วยว่ายน้ำเทนนิสฟุตบอลฟุตซอลบาสเก็ตบอลนะครับ
วอเล็กบอลเทควันโดแบตมินตันเทเบิลเทนนิสยิมนาสติก
มวย ลีลาด อีสปอร์ต เอ็กซ์ตรีม ยิงธนู ปีนหน้าผา สนุกเกอร์ และเคเบิลสกี
ทางนี้เยาวชนจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ คนจะได้ฝึกทักษะกีฬาอย่างเต็มที่
กับการกีฬาแห่งประเทศไทยตลอดช่วงเดือนเมษายน
นักปั่นกว่า สามร้อย คนจากทั่วประเทศเข้าร่วมโครงการปั่นปันรักพักเมืองรอง
โดยเริ่มที่สมุทรสงครามเป็นจังหวัดแรก
เพื่อสนองนโยบายสปอร์ตทัวริซึมและปั่นเก็บสถิติเมืองรอง
ซึ่งจะนำร่องในปี สองพันสิบเก้า จำนวน สิบสอง จังหวัด
เส้นทางที่ใช้ปั่นของจังหวัดสมุทรสงคราม
จะผ่านชุมชนธรรมชาติในรูปแบบ sport tourism รวม สามสิบสี่ กิโลเมตรครับ
เส้นทางแต่ละเส้นทางของพื้นที่เราเนี่ยน่าปั่น
เพราะว่ามีเส้นทางจักรยานอยู่รอบตัวเมืองเลยนะคะ
แล้วจากปั่นไปแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวไหว้พระนะคะ
แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่ตลอดเส้นทางค่ะ
สนามที่สองนะครับจะจัดขึ้นที่จังหวัดราชบุรี
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ครับ